รางวัลที่หนึ่งนะครับออกมาแล้ว สามแปดหกหกศูนย์สอง ครับคุณผู้ชมครับ

งไปอยู่ในมอเตอร์ไซค์ตรงเลย

งูมันที่คนก็บอกว่างูหมายถึงหกแล้วก็มีศูนย์สองอะไร
รถเทลเลอร์รถเทลเลอร์มีไหม

เลขหน้าสามตัวเก้าศูนย์สามกับแปดสาม
เลขท้ายสามตัวห้าสี่เก้าแล้วก็เจ็ดสองหกนะครับ
แล้วก็เลขท้ายสองตัว
เราไม่เจ็บตัวเพราะเราไม่ได้ซื้อ เจ็ดแปด
นะฮะอ้าวใครโชคดีบ้างก็ส่งไลน์เข้ามานะครับ

แต่เมื่อวานที่งูอะที่เอางู
เอาฉีดน้ำฉีดก็แล้วไล่ก็แล้วเกิดที่หนองคาย
นั่นน่ะแล้วที่คนชาวบ้านเขาก็ต้องตีเป็นหก

แต่ศูนย์สองอะไม่รู้
ก็รู้สึกจะเป็นทะเบียนรถหรืออะไรตอนนั้นศูนย์สองอะ นะ อ่าฮะ อ้าว
โอเคมาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องสะเทือนขวัญเหมือนกันนะฮะ

คดียิงน้องปลายกับน้องฟอสนะครับ
วัยรุ่นเสียชีวิตนะครับที่ลานจอดรถหน้าพระพุทธรูป
แกะสลักเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
ตำรวจได้มีการออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุแล้วสามคนนะครับ

ส่วนอีกสองคนนั้นตำรวจกำลังเร่งตามล่าตัวอยู่นะครับ
โดยหนึ่งในผู้ที่ถูกอ้างว่าร่วมก่อเหตุในครั้งนี้
เป็นถึงเจ้าของธุรกิจสถานบันเทิงชื่อดังในจังหวัดภูเก็ต

ผู้ต้องหาสามคนนะครับที่ถูกออกหมายจับ
นั่นก็คือในปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน
อยู่ที่ภูเก็ตอายุสามสิบเก้าปี
นายจิรษักอุทัยบันอายุสามสิบสี่ปี

และนายสายันศรีศุกร์นะครับอายุสิบสามปีนะฮะ

เป็นรายงานความคืบหน้าของเหยื่อนะฮะ

จะถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกัน
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตองไว้ก่อนนะครับ
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

ติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งนายสายันนะฮะถูกตำรวจควบคุมตัวนะครับ
แล้วก็วันนี้ไปทำแผนประกอบแล้วเรียบร้อย

ทางด้านของทางคุณแม่ของน้องฟอสคือ แม่จอมศรีคือไม่ ต้องใส่หมายจับออกขนาดนั้น
ก็ได้มีการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
น้องฟอสนั้นมีใจเป็นหญิง
แต่เป็นเพื่อนรักกับสปายหรือน้องปลายนะฮะ
เพราะเติบโตมาด้วยกันในสายเครือญาติ
ก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิต
สองวันเนี่ยนะฮะยังฝันเห็นลูกชายแล้วก็สปายนะครับ
กลับมาในบ้านสภาพนะฮะเลือดท่วมตัว
และเมื่อคืนนี้นะครับ
แต่ก็ คือเรียกว่าเขาเนี่ยนะฮะ ขึงสายสิน
ไม่ฝันเพราะว่าถึงวันนี้เนี่ยยังไม่ได้คือเมื่อคืนเขาไม่ได้ฝัน
เขายังไม่ได้นอนเลย ก่อนสองวันนี้
เขาฝันก่อนที่จะตายสองวัน
สองวันเขาฝันว่าเห็นว่าสองคนนี้เข้ามาที่บ้านแล้วมีเลือดเต็มตัว
แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะฮะเธอเองไม่ได้ฝัน
แต่ป้าของน้องฟอสเนี่ยไปได้ยินเสียงคนมาเคาะประตู
แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกให้เปิดประตูห้องซึ่งเป็นเสียงของน้องฟอส

มาเคาะประตูเรียกนะฮะก็แปลกเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเขาได้ยินมั่นใจเลยว่าเป็นเสียงของน้องฟอสเนี่ยแหละมาขอเข้าบ้าน
แล้วที่เศร้าไปกว่านั้นคือเอาจริงคือไปเที่ยวกันไปกันสี่คนเป็นคู่เกย์คู่หนึ่ง
อุ้มอะไรสักอย่างเนี่ยผู้หญิงผู้หญิง อ้ำอ้ำกระเทยนั้นอ้ำวราเทพ

ดูแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันแล้วแบบทำเป็นแอปไปซื้ออาหารไปซื้อนู่นซื้อนี่
ตัวตัวกระเทยหรือน้องอ้ำเนี่ยนะครับคือเป็นเพื่อนสนิทกับปลายกับฟอส

แต่ว่าอ้ำเนี่ยมาอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ปรากฏว่าเสียอ้วนเนี่ยนะฮะได้มีการจ้างสายันสองหมื่นบาท
อย่างที่คุณพระดำบอกเนี่ยนะฮะจ้างนายสายันให้มาจีบอ้ำ
แล้วให้อ้ำเนี่ยพยายามบอกความเคลื่อนไหวต่างๆนานาของทั้งสองคนนี้ให้ รู้ คืออ้ำ ซับ ซ้อนไหมล่ะ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไร ไม่เสียอ้วนวันนี้นั่งอ่านประวัตินั่งอ่านประวัติเสียอ้วนอะ
ดูสิชีวิตคือแบบอยู่ในห้องน้ำจนวันหนึ่งก็จะกินทิพย์กินทิพย์ไปเรื่อย
จนได้สัมปทานสัมปทานในห้องน้ำทั่วเมืองภูเก็ต
จนเก็บหอมรอมฤทธิ์ได้มาเปิดผับเปิดบาร์แถวป่าตองมีเงินไปร้อยล้านอะ
แล้วก็มาชอบ ปลาย เออ เขาบอกเป็นคนที่เคยฆ่าคนมาก่อนแล้ว
ที่เขาบอกแล้วเขาก็เป่าคดีได้เขาบอกเขาก็หมายถึงว่าเขาก็ค่อนข้างจะพราวนะ
คือในช่วงที่เขาอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะแล้วก็ตอนที่ทางน้องปลายเนี่ยไปอยู่ใหม่
แล้วเขาก็หลงรักน้องปลายเนี่ยนะครับเวลาที่มีแขกนะฮะเข้ามา
พอมีแขกมาแล้วจะเรียกน้องปลายมานั่งดื่มปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาไฟฉายส่องหน้า
วันดีคืนดีแกเมาเขาหน่อยเอาปืนเนี่ยตบบนโต๊ะปั้ง
พี่รักของพี่นะปลายเนี่ยถ้าใครถ้าใครไม่ได้อ่าพี่ไม่ได้คนอื่นไม่ได้ก็ตายกันทั้งหมด อะแล้วสรุป
คือเรื่องนี้เนี่ยคือว่าทางเสียอ้วนเนี่ย
พยายามที่จะให้เงินพ่อแม่ของปลาย

เขาไม่เอาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่รู้ทำอีท่าไหน
เงินถูกโอนเข้าบัญชีไปจริง

ที่ทางปลายเนี่ยเขาจะต้องออกจากภูเก็ต
เพื่อที่จะมาอยู่ที่กรสินบ้านเขาก่อนที่ไม่ได้งานทำที่นครปฐมเนี่ย
มันเกิดเหตุขึ้นวันที่ สิบสาม เมษายน
คือว่าทางเสียอ้วนเนี่ยพยายามที่จะพาน้องปลายเนี่ยนะฮะ
ไปดูทาวน์ฮาส์แห่งหนึ่งซึ่งตัวเองซื้อเอาไว้ซื้อเอาไว้แล้ว
แล้วก็บอกว่านี่คือเรือนหอของเรา

แล้วก็พาพี่สาวของทางฟอสแล้วก็สนิทมากกับปลาย
ชื่อพี่ไอซ์เนี่ยไปด้วยไปด้วยกันสามคนนะฮะตอนตีสอง
พาเขาไปดูในทาวน์เฮาส์อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ

พอพี่สาวเดินออกมาปุ๊บเขาปิดห้องแล้วล็อกห้องอยู่กับปลายสองคน
หลังจากนั้นเชื่อว่าพยายามที่จะแบบล่วงละเมิดน้องปลาย
แต่น้องปลายเนี่ยก็เรียกว่าไม่ยอมนะฮะ

เอามือบีบคอแล้วยกขึ้นเอาปืนจ่อหัวอย่างนี้

หัวผู้หญิงจนกระทั่งน้องเนี่ยต้องยกมือไหว้แล้วขอว่าอย่าทำหนู
แล้วตะโกนเรียกคุณไอซ์บอกว่าพี่ไอซ์ช่วยหนูด้วยพี่ไอซ์ช่วยหนูด้วย

คุณไอซ์ได้เห็นเหตุการณ์อยู่ตลอดนะเพราะมันมีช่องกระจกที่มองเข้าไปได้
เธอก็เลยพยายามเดินอยู่รอบบ้านแล้วก็ตะโกนให้คนมาช่วย
จนสุดท้ายเวลาผ่านไปสองชั่วโมงถึงได้ยอมปล่อยน้องออกมา

นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายแล้ว
หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษาน้องเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัว
พอกลับมาเนี่ยน้องไม่กลับไปภูเก็ตแล้ว

ตั้งแต่เมษาเลยคือหนีเลยไปอยู่กรสินเลย

สี่เดือนแล้วนะสามเดือนแล้ว

จีบเก้งเอาผู้ชายมาหลอก
แล้วก่อนที่ตัวน้องจะเสียชีวิตนะครับ๑อาทิตย์
น้องปลายไม่สบายอยู่ที่นครปฐม
ก็เลยโทรศัพท์ให้ฟอสเนี่ยเดินทางไปหานะครับ

ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเป็นกระเทยนั่นแหละ

คือเรื่องมันซับซ้อนคุณมดดำเอาผมไม่อยากจะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้ทางครอบครัวเขาออกมาพูดกันเองว่ามันเป็นยังไง ซับซ้อนว่าอะเล่า อะผมไม่ อยากอีกแล้ว
ดีกว่าบางทีเราพูดออกไป คือยังไงอันนี้พูด เออก็เขาบอกว่าชอบไปฟ้อนรำไง ก็แม่ฟอสเองยังบอกว่าฟอส คุณแม่คนเราก็เปลี่ยนกันได้ ฮอร์โมนเปลี่ยนฮอร์โมนเปลี่ยน เอางี้

ทั้งปลายกับฟอสเนี่ย เขา รักอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
โตมาด้วยกันเรียนมาด้วยกันไปตัวติดกันไปไหนไปด้วยกัน
แม้กระทั่งไปอยู่ที่ภูเก็ตก็เช่าห้องอยู่ด้วยกันนะฮะ
ส่วนฟอสเองเนี่ยก็เรียกว่าตอนเด็กจนถึงมสองมสามเนี่ย
แต่งหญิงแต่งหญิงถ่ายรูปนู่นนี่นั่นฮะ
พอมาอยู่มสองเริ่มเปลี่ยนเป็นชายทำผมสั้นนู่นนี่นั่น
แล้วก็มีแต่ว่ายังอยู่ในกลุ่มเพื่อนของ กระเทย

นางเป็นผู้ชายหลัง
คือณตอนนี้ผมยังเรายังพูดอะไรไม่ได้มาก

ก็พ่อแม่เขาบอกว่าลูกเขาชอบไปฟ้อนรำ
แม่เขาไปฟ้อนลูกสาวเขาไปฟ้อนลำ
แต่ว่าในกลุ่มพี่น้องเพื่อนอีกชุดหนึ่งเขาก็บอกว่า

ก็จะแบบไม่ ไม่แต่งหญิงแล้วไม่แต่งหญิงแล้ว

อาจจะเกิดความรักโดยที่ไม่ได้รังเกียจ
ไม่สนใจว่าเธอเป็นยังไงแต่รักกันที่จิตใจ

ถ้าเป็นเคสนี้ ผู้หญิงชอบผู้ชายวายวายเนี่ยเยอะแยะ
แล้วมันมีความสงสัยว่าทำไมต้องยิงน้องฟอสมากขนาดนั้น

ถ้าสมมุติเป็นเพื่อนสาวทำไมจะต้องไปยิงจะต้องไปยิงไปยิงฟอสฟอส
ซึ่งถ้าสมมุติฟอร์สเป็นเก้งจริงถูกต้องไหม

คือเขาเนี่ยนึกออกไหมคุณผู้ชม
พระเนี่ยมองมาที่จุดนี้พอดีเลยนะ

แต่ยิงอะยิงหน้าพุทธรูปที่มองมาอย่างนี้

ผู้หญิงก่อนมีผู้ชายกลับมาซ้ำผู้หญิงคือซ้ำผู้หญิงอีก
ก็คือยิงผู้ชายก่อนใช่ไหม ยิงผู้หญิงก่อน

แล้วหันกลับมายิงผู้หญิง แล้วเสียอ้วนไปแล้วเนาะออกไปแล้วนะเขมร
เนาะ เขาว่าอยู่นะออกจากสระ โอ้นางบอกว่าอยู่สระแก้ว

เขาบอกว่าแต่คนพื้นที่ภูเก็ตเขาบอกว่านางเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน

ถ้ามีความรักเขาเป็นแบบคนถึงไหนถึงกัน

ยังไม่แป๊บเดียวเองนะสองปีเลยเหรอ

พอทำงานอยู่บาร์เสียอ้วนนี่ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะเลยนะ
พอทำงานอยู่ โอ้ยตายแล้วพูดมาขนาดนี้
ผมไม่อยากจะพูดเยอะบางทีกูก็งงงมาเดินทำรายการด้วยเนี่ย
มาทำงานอยู่บาร์เสียอ้วน แรกนะฮะเสียอ้วนไปหลงรัก เออ
แล้วก็พยายามจะให้น้องเนี่ยไม่ให้รับงาน
ไม่ให้นั่งเลี้ยงจะเลี้ยง จะเอาเป็นเมีย
ถูกต้องตัวน้องก็ไม่ยอมออก ลาออกจากบาร์เสี่ยอ้วน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้รัก
ไปอยู่อีกบาร์หนึ่ง ไปทำงานอีก บาร์หนึ่ง อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม เออ
เสียอ้วนตามไปถล่มบาร์นั้นถล่มบาร์
ก็คือตามไปละลานจนกระทั่งน้องต้องลาออกจากอีกบานหนึ่ง

เพราะว่าถ้าไปอยู่อีกร้านหนึ่งเสียอ้วนละลานเขาแน่

แต่สองปีเขาก็ไม่ได้บังคับขู่เข็นเอาถึงแบบด้วยอะไรนะ
ก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาก็เช่าห้องอยู่กับฟอสถูกป่ะ

คือพี่สาวเขาบอกว่าวันดีคืนดีฟอสไปหาปลายที่ผับหรือที่บาร์อะไรอย่างนี้
นางก็ไปตามผู้ชายมา มาช่วยดูแลฟอสนะ
แต่ว่าฟอสเขาก็เหมือนกับก็เฉยก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะส่วนใหญ่ฟอสเนี่ย

เอาผู้ชายหล่อมาคอยดูแล
แต่ฟอสเนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะว่าฟอสเขาไม่ได้มีแฟนเป็นผู้ชายนะ
เขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนของเขาที่เป็นผู้หญิง
แต่ตัวเขาเองอาจจะแบบเปลี่ยนไปแล้วอย่างนี้เหรอแองจี้

มีคำถามว่าก็บอกสองคนเป็นญาติกัน
คือแม่ฟอสบอกว่าตาตาของทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน

บางทีเป็นนะบางทีคนเราบางคนที่ไม่ต้องเป็น

แต่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเรามองไปแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้ใจมี

ชอบวายหรือว่าเป็นผู้ชาย ผู้หญิงที่ชอบ เยอะแยะ ผู้ชาย ผู้ชายที่อยู่ดีๆไปเปลี่ยนเป็นกระ

กันทุกวันนี้ อ้าวตายใครล่ะเธอฉันไม่ ไม่แล้วกระเทยก็มาเปลี่ยนเป็นผู้ชายก็มี

เลยนะทำไมจะไม่มีล่ะ อ้าวคุณก็อ่าน
ไปก่อนเดี๋ยวไม่เขียนให้ฟัง ใคร เขียนก่อน เอาประกาศภัยพิบัติ

ประกาศภัยพิบัติอย่างที่เรารู้ว่าสกลนครตอนนี้
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการก็ที่ร้อยเอ็ดประกาศแล้วนะฮะ

ล่าสุดผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเนี่ยฮะ
แล้วก็ตำรวจศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต
สกลนครเนี่ยก็ได้ขึ้นฮอของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสกลนคร
ป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมเหมือนปีที่ผ่านมา
สกลนครถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้างในหลายอำเภอ
ระดับความสูงของน้ำเนี่ยแตกต่างกันไป

ที่บ้านโพนแคร์ตำบลนาตรงนะฮะซึ่งเป็นวงกว้างเหมือนกัน
ซึ่งขนาดนี้พื้นที่ที่ถูกประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยอุทธกภัยเจ็ดอำเภอ
แม้กระทั่งอำเภอเมืองสกลนครก็ประกาศนะฮะ
อำเภอตากตากล้าอำเภอเจริญศิลป์อำเภอพันนานิคมอำเภอสว่างแดนดิน
อำเภอพังโคน อำเภอ โพน นามรวมเจ็ดอำเภอยี่สิบสองตำบลหนึ่งร้อยเจ็ดหมู่บ้าน เหมือน เมื่อวาน เลย
รัศดรได้รับความเดือดร้อนกว่า สองพันเก้าร้อย ครัวเรือน
ก็รวมแล้วประมาณสัก ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า คน

แล้วก็มีสองหมู่บ้านที่น้ำท่วมบ้านเรือนราษดรนะฮะ

สุดเมตรหนึ่งโอ้โหถนนไปเลยหมดเลย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครบอกขนาดนี้
หนองหานมีปริมาณน้ำ สามร้อยยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์เก้า ล้านลูกบาทเมตร
ถือว่าเป็นปริมาณมาร์คน้ำที่น่าเป็นห่วงสูงสุด
ที่ใกล้บ้านพี่หนูแหม่ม ถูกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย
ถ้าฝนตกเกิน๗๐มิลลิลิตรอาจจะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่
เพราะฉันอีกนิดเดียวเท่านั้นเองพี่อีกนิดเดียวถ้าฝนตกอีก
เพราะตอนนี้ที่เรารู้วันนี้กรมอุตุประกาศไปแล้วว่า
มานะมีสิทธิ์ที่จะมาอยู่นะครับ
นี้ปริมาณน้ำจากเทือกเขาภูพานไหลลงสู่หนองหานอีกสองส่วน
หนึ่งน้ำที่มาจากเทือกเขาภูพานถ้าหากฝนตกลงหน้าเขื่อนลำพุง
น้ำก็จะไหลลงเขื่อนน้ำพุงไปนะฮะแต่ถ้าฝนตกด้านนี้จะไหลมาทางทางเมือง
ก็เรียกได้ว่ายังไงก็โดน ยังไงก็โดนเขื่อนลำพุงก็จะไหลลงเขื่อนลำพุงไปด้วยนะฮะ
ถ้าฝนตกมาก็อย่างที่บอกกันว่าก็จะไหลลงมาทางเมืองเนี่ยแหละก็จะมีห้วยทรายห้วยโมงที่คอยรองรับอยู่
ทางเจ้าหน้าที่พยายามจะผลักดันมวลน้ำนี้ลงสู่น้องหานแต่หลังจากที่ขึ้น
มันเต็มไปแล้วไงพี่แต่ถ้าได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ดูสถานการณ์น้ำโดยรวมแล้วเนี่ย
ก็เขาก็ยังมั่นใจว่าเขายังพอที่จะสามารถบริหารจัดการน้ำได้อยู่นะฮะ

วันนี้หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยเออนอกจากสกลนครแล้วเราจะไปดูเนี่ย

อันนี้ใกล้แล้วอีกหน่อยนึงตอนนี้เมตรหนึ่ง

ใช่เมื่อวานนี้เธอก็เสนอข่าวไปแล้ว วันนี้ก็วิกฤตวันนี้ก็วิกฤต
ถ้าสมมุติจะพูดจริงแล้วรอลุ้นอย่างเดียวว่าฝนจะตกหรือเปล่า

สานอีสานโดนหมดอยู่แล้วพี่อีสานตอนบนตอนนี้โดนหมดอยู่แล้ว

มันมีโขงแต่ตอนนี้ระดับแม่น้ำโขงถ้าสมมุติคนดูกันแล้วเนี่ย
แม่น้ำโขงจากเขื่อนแตกก็ทำให้น้ำสูงขึ้นอีก
ถ้าสมมุติเราดูระดับแม่น้ำโขงในนครพนมตอนนี้สูงมาก
แล้วก็ไมโครโฟนเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกสาวทั้งสามคน
ไปไหนหรือให้ติดต่อกับแม่ก็ไม่ได้
แต่การสืบประวัติแต่คนนี้นายมิคาเอลเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลระดับประเทศ
สอดคล้องกับคำให้การว่าพ่อไม่ได้ทำงานที่ไหน
แต่มีเงินโอนเข้ามาให้ใช้อยู่ตลอดเวลาเยอะด้วย
อย่างไรก็ตามคดีนี้ทั้งสามคนก็เป็นคดีสะเทือนใจของชาวรัสเซียเลย
เพราะว่ามันเกิดจากการกระทำของพ่อของเธอนะคะ
จบยัง อันนี้เด็ดกว่า ยังเธอ เดี๋ยวสิ จบลงที่ว่า
เธออาจจะได้จำคุก สิบถึงสิบห้า ปีเพราะยังไงก็เป็นการฆ่า

ไฮโซตระกูลใหญ่มีพฤติกรรมซื้อบริการทางเพศในสมาชิกในกลุ่มราย
มีผู้เข้าร่วมเป็นไม่มีฉันแน่นอนเพราะฉันไม่โดนหมายจับ
ประมาณสองร้อยคนที่มีรสนิยมชอบร่วมเพศกับเด็กชาย

โดยจะมีการซื้อผ่านนายหน้าที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
จากนั้นก็มีการนัดเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าเธอแองจี้
มาส่งให้กับไฮโซคนดังกล่าว
และลูกค้ารายอื่นที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม
สองร้อยกว่าคนเหรอแม่ สองร้อยไฮโซไงเธอ
ไฮโซผู้รักมากดีไงสองร้อยคนเธอไม่มีฉันซื้อตรง
ฉันแล้วฉันไม่ชอบเด็กแล้วที่สำคัญตอนนี้ตำรวจจับเธอ
รวบตึงเก้งไงเธอ ตระกูลดังหมดเลยเขาบอกมีการ
คุณดูสะใจนะ อืม
สะใจนะ หรือว่าเก้งในวงการไฮโซไม่ต้องรู้จักหมดแล้วแหละ จริง
จริงตอนนี้ตำรวจกำลังขอสารอนุมัติจับกลุ่มผู้ต้องหาเข้าข่ายการกระทำความผิด
ได้แล้วจำนวน หกถึงเจ็ด คน ในข้อหาร่วมกันซื้อบริการทางเพศ จากสองร้อย
กับเด็กชายอายุต่ำกว่าสิบแปด สิบแปดนะฮะพนักงานร้านสะดวกซื้อ

พนักงานร้านสะดวกซื้อเป็นนายหน้าเหรอหาเด็กมาให้
ที่ไหน มันมีจริงใช่ไหม
ทำไมเธอรู้แม่กิ๊บ
ไม่ใช่ก็เขาว่าเยอะแยะคุณแม่ทุกวันนี้

โซเชียลประกาศกันเปล่าแบบห้าร้อยทำอะไรบ้างพันทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้วมันผิดกฎหมายประกาศ

เขาตามจับไม่ได้ไหมทุกวันนี้มีเพื่อนกินข้าวมีเว็บเพื่อนกินข้าวเลย

ผู้ชายก็ได้ผู้หญิง ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้

แต่ก็จ่ายเงินเลยเว็บกินข้าวไง

อายุเยอะการค้าประเวณีก็ผิดหมด

ที่สำคัญเป็นเขาบอกว่าเป็นตระกูลดังใครอะ

แล้วสี่สิบแล้วเบรกหน้าทำไมฮะ
มดดำจะอ่านข่าวของเฟรนลีน่าจัง

เขาประกาศแล้วคนในวงการเขารักอยู่คนเดียวคือคุณ
บ้าไม่ต้องมารักฉันลีน่าชัง
ลีน่าจังจังจังจังจังจังจังจังจัง
เขาเป็นเพื่อนคุณคุณก็ต้องให้เกียรติเขาสักนิด
ฉันโดนปรับไปห้าหกหมื่นไงเธอเอานางมาออกรายการไง

ดิฉันต้องใส่แว่นหนาให้ทีมงานไปนั่นแทน
ไปจ่ายเงินปรับไงนางทำอะไรอย่างนี้

ตายโดนปรับไปห้าหกหมื่นอยู่
ล่าสุดแม่นางนี่สู้ตายนางแบบว่าดาราอยู่ทำไมกันเฉย
เนี่ยไปช่วยกันทำไมน้ำท่วมลาวไม่ทำไมไม่ช่วยประเทศไทยก่อน
นางเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบ้าน
หาว่าดาราเนี่ยไปช่วยกันทำไมประเทศเราเราย้อนกลับไปหน่อย
ผลงานสร้างชื่อของนางก่อนหน้านี้

นี่เอาแบบนี่อันนี้นี่ไปเต้นในถ้ำไงคุณ
ล้อเลียนภารกิจช่วยชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้งสิบสามชีวิต

อยากเรียนปริญญาเอกนางเต้นใหญ่ใส่ชุดเนี่ย
ดูนางเต้นใหญ่เลย

หนูเคยถามเขาเนี่ยนางมีลูกชายสองคน

ไม่ได้อยู่ถามเนี่ยลูกชายคลอดลูกแล้วอะ

ลูกชายก็ไม่ให้นางไปนะเคยถามนางอย่างนี้ตรง
ลีน่าจังจังจาเนี่ยนะฮะไปทำข่าว
ไปทำคลิปล้อเลียนที่ประจวบนู่น
ซึ่งการกระทำดังกล่าวทางอุทยานได้พิจารณาเห็นแล้วว่ามีความผิด
ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
ปี สองพันห้าร้อยสี่ ตามมาตรา สิบหก
ฐานเข้าไปดำเนินการเพื่อหาผลประโยชน์นะฮะ
เว้นแต่ว่าได้รับการอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ตามระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ยนะ

แต่นี่เข้าไปก้าวไก่ทำถ่ายทำภาพ

แบบที่ไม่ได้ไปบอกขออนุญาตเขาไว้ก่อน

นอกจากนี้ยังมีความผิดในมาตราอื่น
อีกหลายมาตราทางอุทยานได้มอบหมายให้นายเอกฤทธิ์นะฮะ
ดวงมารานนักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการประจำอุทยานแห่งชาติ
เขาสามร้อยยอดเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดความคืบหน้าในทางคดีนั้น
ทางพนักงานสอบสวนสพสามร้อยยอดได้ส่งหมายเรียกไปถึงนางลีน่าจังจังจา
หรือที่เรารู้จักกันดีเนี่ยคือลีน่าจัง
บอกให้นางนี้ลีน่าว่างนักก็มารับทราบข้อเก่าหาหน่อย

เมื่อวานนี้ปรากฏไม่มาค่ะ

นางไม่มาค่ะนางไม่ว่างค่ะ
นางไม่ได้เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนตามกำหนดนะครับโดยไม่มีการติดต่อ
หรือแจ้งสาเหตุอันจำเป็นว่าทำไมถึงไม่มาทำไมถึงไม่สามารถเดินทางมาได้
ขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติสามร้อยยอดกล่าวว่าในวันนี้ทางพนักงานสอบสวนได้แจ้ง
ให้ทางอุทยานมาพบเนื่องมาจากแบบว่าอย่างที่บอกว่าคุณลีน่าจัง

ทำผิดนะ แต่ก็ไม่มาน่ะแหละ แล้วก็วันนี้อยู่ไหนไม่เห็นไลฟ์เลย ข่าวโหดของนางไปไหนแล้วข่าวโหดนางคนดูเยอะ
สมมุติถ้าไม่มาไม่มีสาเหตุครั้งต่อไปมีหมายเรียกอีกไหมคะ?

ใช่จับเลยเขาดินไง

ไม่ใช่
นางโกรธนะคนไปว่านางไปอุรังอุตังอะ

อย่างนี้นางทำอย่างนี้ เออ

นางก็นางก็จ้างช่างแต่งหน้าวันละพันห้าพันห้าทุกวัน

เนี่ยวันนี้ฉันแต่งหน้าโดยช่างคนนี้

ไม่มีใครจ้างจะแต่งหน้า

ไม่ต้องให้เครดิตแล้ว

อาจารย์นะนางเป็นอาจารย์ลีน่า
นะเธอ อาจารย์เขาเรียกตัวเองว่าอาจารย์

ตอนที่เขาจะลงผู้ว่ากรุงเทพไง

เอาไปดูคนที่อายุยืนเกินร้อยของประเทศไทยเราบ้างนะคะ
จริงนักพัฒนาชุมชนที่นู้น

เก็บข้อมูลใช้ในการช่วยเหลือดูแลด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ
ตามนโยบายของอบตกระเบื้องนอก
นี่ชื่ออบตนะคะที่โคราชนู่นนะฮะ
ก็บอกว่าไปสำรวจ สิบสอง หมู่บ้านเนี่ย
มีผู้สูงอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปี

ถึง๑๐๒ปีมีถึงสิบสามคน
รวมทั้งหมดที่อายุเจ็ดสิบถึงร้อยกว่าปีเนี่ย

ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีอะ

โต้ตอบได้พูดคุยเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้

ออกกำลังสม่ำเสมอตามธรรมชาติแล้วก็ตามอาชีพของเขาเลยเนี่ย
อาหารการกินชอบรับประทานผักปลาน้ำพริกทำให้สุขภาพดี
ทางอำเภอกระเบื้องอบตกระเบื้องนอกบอกว่า
มีโครงการผู้สูงอายุจัดพื้นที่ให้มาสัมมนาการมาออกกำลังกายด้วยกันอีก

แหม่พึ่งน้ำอายุร้อยสี่ปีเป็นชาวบ้านกระเบื้องนอกเนี่ย
เขาบอกว่าชอบออกไปทำไร่ทำนาเหมือนชาวบ้านทั่วไปอาหารการกิน
กินน้ำพริกชอบกินปลาแล้วก็ผักสดทุกชนิด

เออได้กินว่าการกินกล้วยน้ำว้าทุกวันมันจะช่วยได้จริงเหรอ
คุณกินกล้วยไหม
เขาไม่กินสัตว์ใหญ่นะเนื้อหมูเนื้อวัวไม่กินไม่ชอบไม่ชอบ
และทำให้สุขภาพแข็งแรงที่คุยกับนักข่าวคืออายุ๑๐๔ปี
คุณยายเนี่ยไม่ได้คุณยายแล้วคุณทวดแล้วล่ะนะ
คนกรุงเทพอะเนาะเป็น โรคนู้น โรคนี้เนาะ คน ต่างจังหวัดจริงๆ เขาไม่ค่อยเป็นอะไรเนาะร้อย สี่ ปี แล้ว เดินไป

เขาแข็งแรงร้อยกว่าปีนะมดดำอีกสองปีก็คงจะบ๊ายบายแล้ว หนุ่ม
ฉันยังไม่เคยประกันดิฉันมีประกันเยอะแยะยังไม่เคยใช้เลย
ฉันไม่เหมือนเธอโรคสำออยแดกอะเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวก็ได้ไปกศธชอีกแล้วไอ้แกเนี่ย

เด็กชายโดนจับไม่มีใบขับขี่นะฮะขอร้องคุณตำรวจบอกว่า
ไม่อยากให้แม่เดือดร้อน อย่าอ้างแม่แส
นี่เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ ไปดูคลิปนี้อะปิดหน้าเด็กไว้หน่อย อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ อายุอะไร สิบสอง ถือนมอะ สิบสองแล้วใครให้คิด แม่ จะรู้ไหมว่า
ผิดเนี่ย อะรู้แล้วไม่ทำแสดงว่าเราไม่กลัวดิ อะกลัวแล้วทำทำไมอะ รู้ครับ กลัวครับ ก็แม่ให้มาซื้อนมเฉย หนูไม่อยากให้แม่เดือดร้อนนะแม่เหนื่อยมาพอแล้วครับ อะแล้วโดนจับไปแม่ก็โดนจับ อ้าวแล้วอยู่กับใครทุกวันนี้

ออกมาหนูก็ห้ามออกมา แล้วถ้าเกิดรถ

ตัวเราก็ยังไม่มีใบ
ขี่เลย ต้องทำยังไง ครับ

แล้วหนูเป็นอะไรขึ้นมาทำไงทีเนี้ย
หนูตายฟรีนะเนี่ยกฎหมายเขาไม่ได้คุ้มครองหนูนะเนี่ยรู้เปล่า
บอกว่าต่อไปห้ามกินแล้วนะพูดไหม พูดแล้ว พูดค่ะ
เราอะ พูดนะ ตั้งใจเรียนนะครับ วันนี้พี่เปาเอานมมาให้ สองขวด นะครับ แล้วก็แซนด์วิชเนาะ นะ ไม่ดื้อแล้วนะ วันนี้ทุกคนก็อยากรู้ว่าโดนพ่อตีหรือเปล่า นะ โอเค ตั้งใจเรียนนะครับ ไม่โดนค่ะ ไม่โดนนะฮะ
คำถามคืออยากถามว่าตำรวจตัดผมร้านไหน ตัดซะหล่อเลย ทำไมอะ
อยากจะไปตัดบ้าง เออโอ้โหข้างๆไข่สุดยอด มา กนะ Never say cut Never say cut
คือคลิปนี้ถูกแชร์ไปประมาณ สอง ล้านครั้งคุณผู้ชมครับ โดย เฟซบุ๊ก ของธนวัฒน์พงษ์เรืองรองนะครับ
ได้มีการเผยแพร่นะฮะเหตุการณ์เด็กชายวัย สิบสอง ปี ขี่รถจักรยานยนต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไปซื้อนมนะฮะ
แล้วตำรวจเนี่ยก็เรียกไปตักเตือนบอกว่าจะพาไปโรงพักปรากฏเด็กได้ยินก็น้ำตาแตกเลย
ร้องไห้ยกมือไหว้นะครับบอกว่าไม่อยากทำให้แม่เดือดร้อน เพราะแม่ เนี่ยทำงานหนักแล้ว อีก แล้วใช้คำ นี้
พร้อมกับสัญญาว่าจะไม่ทำอีกนะครับทางคุณตำรวจก็เลยตักเตือนนะฮะแล้วก็ ขับรถไปส่งถึงบ้านเลย
วันใส่ชุดลูกเสือมา มารับนม มาหา คือเรียกมารับนมคือนะฮะทางสิบตำรวจโทธนวัฒน์พงษ์เรืองรองเนี่ย
เป็นพบหมู่นะฮะอยู่ที่สพแสนศุกร์ชนบุรีเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยจำเป็นนะฮะที่จะต้องปราม
แล้วก็ถ่ายเอาไว้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างให้กับผู้ปกครอง
แล้วก็อยากจะให้ทุกครอบครัวนั้นมีส่วนในการดูแลเด็กให้มากกว่านี้
คือคุณแม่ก็ให้ลูกออกมาซื้อก็รู้อยู่แล้วว่าผิดนะนะ
แต่ทีนี้พูดตรงคนต่างจังหวัดเขาขี่กันเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะคุณหนุ่ม

ทีนี้ตำรวจก็ต้องทำอย่างนี้เพราะมันผิดกฎหมาย

ที่จะมาขี่บนท้องถนนอันนี้ก็พูดกับกง
ตรายถ้าเกิดว่าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย

ซื้อนกก็ซื้อให้ใครซื้อกินเองด้วยนะ

นี่ฉันดูไทยรัฐออนไลน์เธอ น้องฟอสเผาแล้วเหรอ?

พรุ่งนี้จะเป็นวันเผาของน้องปลาย

นักข่าวพยายามจะถามสายันว่าอยากพูดอะไรไหม

เผาน้องฟอสส่วนพรุ่งนี้จะเผาน้องปลายตอนแรกเขาอยากจะเผาคู่กัน

เข้าไปใน ทีเดียวกันเหรอ?

แต่มันก็มีบ้านเขาอยู่ที่หมู่
ไม่เป็นไร หมู่บ้านก็มีทั้งแบบเตาไฟฟ้าหรือยังมีแบบว่าเชิงตะกอน

อันนี้เรื่องใหญ่เขาฟ้องเลยวันนี้แกไม่พระแถลงข่าวเลยเว้วอยู่ฝ้องแล้วฟ้องแล้ว

นาดาวเขาแถลงข่าวแล้วเขาฟ้องแน่

สนับสนุนโดย Sparkle สูตร
ใหม่ไอซี่ฟรีสฟันขาวขาวเย็นยาวนาน อะกลับมากัน เป็นดาราที่ชอบที่สุดในประเทศไทยเลย

สุดเนี่ยวันพระใหญ่ ที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็บอกไปทำบุญเข้าพรรษาด้วยกัน หา มาตลอดเลยนะ น่ะ
เขาไปทำบุญเข้าพรรษาด้วยกันทั้งสองคนควงกันไปทำบุญนะฮะ
ถวายเทียนพรรษาคู่ แล้วนี่รูปปัจจุบัน
ใช่นะครับสองครอบครัวมีทั้งแม่แก้วแม่แก้วนี่อาชีพหลักคือทำบุญอยู่แล้ว
แม่แก้วเนี่ยอาชีพหลักของเขาคือทำบุญทุกอย่างที่ทำบุญเขาจะเชื่อหมด
แล้วก็สวดมนต์นี้บ้านเขานี่ก็คือเป็นกิจวัตรอยู่แล้วก็เป็นสายบุญ
ณเดชนก็บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีก็เลยไปทำบุญพร้อมกัน
บังเอิญชวนชวนกันไปนะ ถ้าบังเอิญก็จะเป็นบุพเพสันนิวาสเหลือเกินหรือเปล่า ถ่ายรูปนี้น่ารัก
ก็ไปถวายเทียนคู่ก็ไม่ได้มีเคล็ดอะไรก็ทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
วันเข้าพรรษาก็ต้องถวายเทียนนะฮะแล้วก็มีโอกาสก็เลยไปถวายที่วัดพระแก้วด้วยกันเนี่ยแหละ ที่ไหนนะ
เขาบอกว่าได้มีโอกาสไปถวายที่วัดพระแก้วด้วยกัน

ในขณะเดียวกันก็คงไปเวียนเทียนวัดพระแก้ว

ไม่ใช่อะเขาบอก พระแก้วไม่ใช่ไม่ใช่วัดพระแก้วที่ที่ที่พระบรมมหาราชวังเป็นพระแก้วไหน
ล่าสุดมีคนเห็นควงยายาไปคอนเสิร์ตเซ็นเซชั่น
เซนเซชั่นนี่เป็นแหล่งรวมคนดังแบบว่าพวกวัยรุ่น
เขาบอกไปพอดีวันนั้นฉุกระหุก

แล้วก็หลายคนแปลกใจดูไม่ใช่แนวคู่เราเลย
ผมไปเพราะผมอยากเต้นครับ
วันนั้นก็เต้น น้องก็เต้น
คือจริงแล้วผมก็แอบไปคอนเสิร์ตหลายคอนเสิร์ตอยู่เหมือนกันนะ

ก็เลยไม่ค่อยมีคนรู้เห็นมีคน มันไส้แหม

ส่วนตัวก็ต้องปล่อยเขาบ้างไหมเขาบอกไม่ได้
ไม่ได้ให้ถ่ายเพราะว่าไม่ค่อยสะดวก

รถไฟรถไฟ รถไฟฟ้าแล้วเคย ได้รถไฟฟ้า ถือมะขามเทศ
เวลาเขาขึ้นทีนึงโอ้โหแบบ

แล้วคือเคยเห็นณเดชน์แบบยืนให้ทุกคนถ่ายรูปหมดทุกคนไหม

เอานั่นแหละเอออันนี้ยังไม่ต้องอันนี้พักไว้ก่อน

คุณหนุ่มนะคะไม่ยอมอ่าน
ข่าวกัปตันชนทานก็เรื่องมิ้งโป๊แตกเนี่ยนะฮะ
ในที่สุดแล้วก็เกิดเรื่องที่ว่าเธอก็ไม่ได้ตั้งคันแล้ว
จากการที่เธอโพสต์ออกมาแบบยาวหลายอัน

ทำให้ทางครอบครัวของหนุ่มกัปตันชลทรเนี่ย
บอกว่าจะต้องพิสูจน์ความจริงให้สังคมรับรู้
เพราะว่ามิ้งเคยออกแถลงการว่าตั้งท้องกับหนุ่มกัปตัน

เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ขอนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย

ว่าอ้างว่ามาจากทางกัปตันและครอบครัว
เขาระบุว่าตามที่กัปตันและครอบครัว
พร้อมด้วยต้นสังกัดได้ทำจดหมายชี้แจงต่อสื่อมวลชนไปแล้ว

ทีมทนายของกัปตันและครอบครัวได้ยื่นฟ้องคดี
ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง

คดีแพ่งคือต่อสารแพ่งนะคะในฐานความผิด
ละเมิดการกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลาย
โดยไม่มีประเด็นเรื่องเรียกร้องค่าเสียหาย
คือในสำนวนฟ้องยังไม่ได้บอกว่าจะเอาตังค์แต่ว่า ทางแพ่งต้องเงินเรื่องเงินนะเรื่องเรื่องค่าเสียหาย
อาญาคือเรื่องผิดกฎผิด กฎหมายอย่างนี้ใช่ไหม เอาอย่างนี้เขาก็ฟ้องไปแล้วเมื่อวันนี้เลยนะฮะ อืมใช่ฮะ
คดีก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลแล้วก็ในการจะก็มีการพิจารณาสืบหาความจริงต่อไป
สำหรับมิ้งหลังจากที่เธอได้ออกมาชี้แจงนะคะถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆผ่านทางโลกโซเชียลอีกเลย นะคะนั่นไง
นั่นแหละ ฟ้องแล้วฟ้องแล้วจากที่มีข่าวบางคนก็บอกว่าให้มันจบจบ
คุณพระดำมองไงเรื่องนี้ ควรฟ้องหรือไม่ควรฟ้องหรือว่ายังไง?

อยู่แล้วเป็นเราเราก็ต้องฟ้องเด็กกำลังมีงานอยู่แล้วแบบว่าเนาะมันก็ต้องชะงักไปหมดอะ
แล้วก็บอกว่าโอเคตั้งคันแต่มันยุติการตั้งคันไปแล้ว

เขาไม่ได้ไปฝากท้องอะไรที่ไหนเลยไง
ก็จะไม่มีเอกสารว่าท้องหรือแท้งใดทั้งสิ้น

คือแบบมันเริ่มมีคนออกมาแชร์เยอะขึ้น
ว่าฉี่ที่เอามาตรวจมันก็ไม่ใช่ฉี่เขาเป็นฉี่คนท้อง
แม้กระทั่งคนท้องคนนั้นเองเขาก็ยังมีการออกมาบอกเลยถูกไหม

แล้วถ้าสมมุติวันนี้เอาบริสุทธิ์ใจเนี่ยไอ้ใบฝากคันอะไรเขาทั้งหมด

ไม่มีคือถ้าไม่ได้เป็นตั้งแต่ฝากคันมันก็ไม่มี

กัปตันโดนถอดไหมจากจากรายการไม่มี
มันถอดไม่ได้อยู่แล้วพี่เพราะมันยังถ่ายไม่เสร็จ

แต่ว่าโอเคณตอนนี้ถือว่ายังรู้เร็วยังกลับตัวได้ทันอยู่ไง
คือแต่อย่างน้อยคือตัวกัปตันเขาก็เสียแล้วอะ
ถูกไหมฮะสังคมประนามเข้าไปช่วงหนึ่งเลยนะตอนนั้น
เดี๋ยวนี้คนเรามันเกิดเร็วดับเร็วเนอะ
ทุกแป๊บข่าวอันข่าวบางข่าวก็ทำให้ดับได้
ตอนที่ออกมาประกาศมันใหญ่มากเลยนะ
แถลงข่าวมีผู้ใหญ่นั่งหมดผู้ใหญ่ของทุกฝ่าย

เฮ้ยถ้าเกิดน้องเขาไม่ได้ท้องแล้วเขาออกมาพูดแบบนี้ จริงๆอะขนาดนี้เนี่ย
แล้วเขามี ข่าวว่า เขาต้องรับ ผิดชอบนะ ก็ฉัน บอกตั้งแต่แรกเราไม่ท้องไง
แต่ว่าแม่เขาที่แม่ของน้องกัปตันที่ทำหน้างั้น

ก็ฉันบอกไม่ท้องไง ตลอดเวย์
ตอนนั้นนั่งจับมือลูกชายตลอดเวลาจำได้เลย

ทพิรณีนะครับตอนนี้ก็บอกว่า
อยู่ดีก็มาแลกข่าวกับฉันโรคจิต

เพราะเห็นพี่เหมียวชอบเรื่องนี้คุยเรื่องนี้จากข้างใน

พี่ชอบเรื่องนี้

ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าจะมีคนเนี่ยชอบเขาหรือเปล่า

มีข่าวว่าคุณกึ้งเนี่ยจีบแมทจริงไหม
กึ้งเขาบอกว่าได้เจอกันแล้วก็ทานข้าวเฉย
ไม่ได้มีอะไรกันเลยไม่ได้จีบน้องเขา

กึ้งก็ตอบบอกว่าไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรดี

กินข้าวกันแต่ไม่มีอะไรมากกว่านั้น

เรารู้จักกันแบบพี่น้องในกลุ่มเฟอร์บี้

มีใครเชียร์บ้างหรือเปล่าเพราะก็สดเหมือนกัน
กึ้งก็ตอบว่ายังไม่ได้เชียร์ครับ

แต่มิ้นท์ชะลิดามากกว่านะฮะ

เริ่มไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ตอนนี้ผมตั้งใจ
ทำงานอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้มีหลานตั้งห้าคนแล้ว
มีหลานห้าคนก็เหมือนหลานด้วยนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ย
มีข่าวว่ามีข่าวนี้ออกมาเนี่ยได้คุยกับแมทยัง
คุณกึ้งบอกยังไม่ได้คุยนะครับ คำถามสุดท้ายก็
ถามว่าแมทเนี่ยเข้าขายสเปคของกึ้งไหม น้องเป็นคนน่ารัก ใช่ไหม
อยู่แล้วครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ชอบใครครับ ตายอีก
กึ้งสัมภาษณ์เหมือนหล่อมากเลยอะ เธอเขาก็สุหุ่นเขาดี มันหล่อ
ขึ้นพี่เขาดูแลตัวเอง ก็ตอนนี้ แล้วยังไว้ผมยาวอยู่ป่ะ
ยาวอยู่ก็เพิ่งไปเจอกันถามว่าทำไมเธอผอมลงเร็วหุ่นดีขึ้น
วันหนึ่งเขาบวกลบคูณหารให้ได้กินได้ได้วันละพันเจ็ด
ร้อย เออเป็นคนที่ดูแลตัวเองสู้ตายมาก เท่านั้นแล้วก็ออกกำลัง
ก็ทำเหมือนคุณเอาไอ้นวมตีท้องปักปักปักปักของคุณอะ
มันเกี่ยวเหรอวะไขมันมันอยู่ชั้นลึกมันจะไปตีตั้งแต่
คือนักมวยที่เขาตีท้องได้เพราะเขาซ้อมมาเป็นปี
เขาเอาไว้ให้แบบเราโดนเตะแล้วเขาจะได้ไม่ยุบ
ผู้ชายเตะคุณหรือไงคุณต้องแบบซ้อมขนาดนั้น
มันไม่ยอมออกช่วงหน้า ออกเว้ยอีกสามนาทีจะหมดรายการแล้ว เบรกกลับมา สนับสนุนโดยเปา
Silver Nano Expert ใหม่ จัดการสิ่งสกปรกที่มอง
ไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ ตั้งแต่เด็ก

เป็นพิธีกรเป็นดาราเป็นนู่นเป็นนี่

สามีพี่ก็มีรายการทีวีใช่ป่ะ

พี่คือเป็นดาราที่บอกว่าเลิกกับสามี
กับเขาด้วยเขาบอกว่าไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว

ก็คือตามข่าวที่บอกนั่นแหละ
ว่าไปค้นแล้วก็ไปเจอ
นั้นก็เด็กเขาก็เด็กใช่ไหมเป็นกระเทยเด็กมาฝึกงานตามข่าว

นางซื้อนาฬิกาโลเล็กให้

กับของการจัดงานแต่งงานนางก็จะที่จริงจะแต่งกันอยู่แล้วใช่ไหม

เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีช่องหนึ่งจนทำให้ไปพบกับกระเทยคนนั้น
เพราะกระเทยคนนั้นเป็นเด็กฝึกงานที่เขาทำงานด้วยกัน
เขาเอากระเป๋าหลุยวิกตองของเราไปขายด้วย

เพื่อที่จะได้เงินเอากระเป๋าเงินไปขายเพื่อที่จะเอาเงินไปฮ่องกง
โลเล็กก็เอาไปขาย

ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องเงินเราเป็นคนดูแลเขาหมด

เขาบอกว่าอยู่ดีไม่รู้เขารู้สึกตัวอีกทีคือเขาก็ไปกับคนนี้แล้ว

แต่ผู้ชายกล่าวว่าปิดบังใช่ไหมไม่ได้จะเปิดเผยก็คือก็แอบกิน

ในชีวิตก็คือเมื่อหลายปีก่อนเขาก็เคยนอกใจจุ๊บมาแล้วสองครั้งเราจับได้

สติมาปัญญาเกิด เดี๋ยวให้แอนจี้หามาฝึกงานสัก
ไปไปไปไปเขาไล่แล้ว ไปกันก่อนพรุ่งนี้กลับมาพบกันหลังเคารพธงชาติแองจี้สวัสดีพร้อมๆกันสวัสดีฮะ